คุณผู้ชมค่ะวันนี้คึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะต้องบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนรางวัลไฮไลท์อย่างชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะคะก็ตกเป็นของสาวลาวค่ะ
อนนงหอมสมบัติคว้าไปครองในชุดคอนเซ็ปต์กินนารีทองคำ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นผลงานการตัดเย็บโดยฝีมือของคนไทยด้วยนะ
ถือว่าเป็นผลงานที่วิจิตรการตาแล้วก็ประณีตละเอียดนะคือเป็นเอก
ของคนไทยเลยแล้วก็สีทองอร่ามเลยนะคะขณะที่น้องนิ้งโสพิดานะคะ
น้องนิ้งวันนี้มาผิดฟอร์ม เดิมทีเนี่ยน้องนิ้งจะไม่ค่อยถ้าเท่าที่พี่เนี่ยมาดูทุกทุกทุกรอบของการประกวด
น้องนิ้งจะรู้สึกกังวลวันนี้มาแบบสนุกมาแบบมาแบบผู้หญิงไลฟ์ลี่มาแบบมาแบบ เหมือนกับว่าทุกคนที่มานั่งดูอยู่กับ บนในเวทีเนี่ยข้างล่างข้างบนหรือชั้นบนสุดเนี่ย
แล้วก็สามารถจะตอบคำถาม แล้วก็ให้ความคิดเห็นได้อย่างดี ดังนั้นการผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายเนี่ยสวยงามมากๆแล้วสำหรับน้องนิ้งค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะคะพี่หนุ่มก็แอบกระซิบมาด้วยนะคะว่า
เดี๋ยวรอจับตาดูกันว่าจะเป็นเร็วนี้ขนาดไหนอีกกี่ปี
เพราะว่าปีหน้าประเทศฟิลิปปินส์ก็จะเป็นเจ้าภาพ
แต่ก็แสดงความยินดีนะกับสาวงาม

เพราะว่ามีปัญหาดราม่าจากเวทีนี้อยู่เหมือนกัน
อย่างที่เราได้ติดตามข่าวสารกันไป